คุณผู้ชมค่ะจากภาคอีสานของหมู่เฮ่า
มุ่งตรงลงภาคใต้อ้อวะอ้อวะอ้อบ้างดีกว่า

กับสองนักแสดงอารมณ์ดีสายบุญค่ะสายมูด้วย
ใช่แล้วคุณอาถั่วแระเชิญยิ้มชอบคน
ไว้เข้าแพ้ แมะแมะแมะอยู่ที่ขา
ร้องเพลงนี้ทีไรคิดถึงอาถั่วแระทุกทีเลยไม่ได้ไปคนเดียว
ไปกับพี่เชษเชิญยิ้มด้วยไปร่วมงานบุญค่ะ
กับเทศกาลกินเจจ้า ไปเลยค่ะที่จังหวัดตรังจ้า
โดยคุณอาถั่วและเนี่ยบอกกับบันเทิง ไทยรัฐว่า ยกให้ ดูเลยครับ
คุณอาบอกว่า ตั้งใจเดินทางไปร่วมงานบุญใน ครั้งนี้นี่เราสองคนทานแล้ว อร่อย จริงๆนะเหมือนเหมือน
แล้ว ก็ ไปกันที่ ศาล เจ้า เป่ากงค่ะแม่ อาเจนะครับครับ อร่อย จริง ๆ ของ พี่
หรือที่หลายคนเรียกว่าสารเจ้าเป่าบุญจิ้น
เออคุณผู้ชมซึ่งการไปในครั้งนี้
ยังได้ไปร่วมเดินลุยไฟ
ซึ่งมีความเชื่อว่าเพื่อชำระร้างสิ่งอัปมงคลค่ะ
แล้วก็สิ่งไม่ดีต่างออกจากร่างกายของผู้ถือศีลกินเจ
ให้มีความบริสุทธิ์ในช่วงเทศกาลกินเจนั่นเองค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะคุณอาถั่วและและพิเชษเนี่ย
ก็ยังได้เข้าไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผ่านในศาลเจ้าด้วยคุณผู้ชมค่ะ

ไปเนี่ยต้องไปให้ถึงไปให้ท่านรับรู้ด้วยว่า
เรา มาแล้ว เอาตีกลองซะ หน่อย นะคะถูกต้องค่ะ ค่ะอ๋อมีตัวแรก
แล้วพอตีเสร็จรออะไรล่ะคุณผู้ชมค่ะ

หรือจะเป็นพี่แจ๊คสองสามหนึ่งหรือเปล่า
เพราะว่าตรงกลางมันจะเป็นเลขเลือนนิดนึง
นะคะแล้วแต่ตาของแต่ละคนเลยจ้ะ
แต่ว่าคุณอาถั่วแระเขาบอกมาว่าเออนะสองแปดหนึ่งค่ะ
ในใจอาเขาคิดแต่สองแปดหนึ่งเดียวเลยพี่แจ๊ค
ส่วนของพี่เช่จุดได้เลข สี่ ห้า สี่ ค่ะคุณผู้ชม
นี่อยู่ข้างกันเลยอันนี้เป็นทูบตัวเลขนะคะ
ยังค่ะเรื่องราวขนลุกยังไม่หมด
เพราะว่าทำเอาคุณอาถั่วแระแล้วก็พี่เชษเนี่ยถึงกับขนลุกเลยคุณผู้ชม

เพราะว่าเลขที่ของสารเจ้าเนี่ยไปคล้ายกับเลขทูบเลย
คุณผู้ชมดูเลขที่สารเจ้าหนึ่งสองแปด
คุณอาถั่วและได้อะไรมาสองแปดหนึ่งเอาสิ
หนึ่งสองแปดกับสองแปดหนึ่งมันมีความสลับกันอยู่

จุดได้สองแปดหนึ่ง ครับ
แต่เลขที่ศาลท่านเปาเนี่ยศาลเจ้าเปากง

สี่ห้าสี่ ขอให้โชค

เลขทูปเราไม่รู้มาก่อนว่าจะจุดได้เลขอะไร
สารเจ้าดิฉันว่าก็คงยังไม่ได้ดู
มั้งว่าได้เลขอะไรแต่ด้านบังเอิญพอดี
พี่เชษบอกว่าถ้ามันจะเพี้ยนเลขอะไรก็ขอให้มาทางเลขผมก็แล้วกัน

เออนะคะโชคดีทุกคนแล้วกันเนาะ